พื่อนร่วมงานกันแท้ๆคุณผู้ชมแต่ว่าทะเลาะกัน
แต่คือทะเลาะกันมาบ่อยแล้วจนรอบนี้คนที่เป็นรุ่นพี่ไม่ไหวแล้ว
เอามีดดาบนะคุณผู้ชมฟันคอรุ่นน้องซะ
เนี่ยที่ล้อมไว้เนี่ยทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้เองครับ
แจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายเสียชีวิตในห้องไปถึงก็โอ้โหผู้ตายเนี่ยนอนหงายจมกองเลือดเลยมีแผลชะกันที่ลำคอโดนมีดฟัน
ชื่อว่าในเดชหรือว่าสุรเดชหอมฉุนอายุสามสิบเจ็ดปี
แล้วคนก่อเหตุชื่ออะไรอะชื่อแสงเป็นเพื่อนร่วมงานของเดชครับ
ในแสงพอก่อเหตุปุ๊บก็หลบหนีไปนะพร้อมกับมีดดาบที่ใช้ก่อเหตุ
คนที่อยู่ในตึกเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
จับใจความไม่ได้เลยว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
แล้วเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ไปตามจับกลุ่มตัวในแสงคนก่อเหตุได้ครับ

ยอมรับว่าก่อนอันนี้ผมกับมันทะเลาะกันบ้างนะ
เพราะเดชมันชอบด่าผมหาว่าผมทำงานไม่ดี
ถึงขั้นไปฟ้องนายไปฟ้องนายจ้างบอกเลือกเอาว่าจะเอาใคร
จะเอาผมหรือจะเอาไอ้แสงนี่รุ่นน้องเขาบอกแบบนี้
จนอีกฝ่ายเมาแล้วมาหาเรื่องอีกอันนี้ความจากฝั่งในแสงนะคุณผู้ชมฮะ
ในแสงบอกแบบนั้น แล้วในแสงก็ยังบอกอีกว่า
เดชจะเอามีดมาแทงผมก่อนผมก็ต้องป้องกันตัว
ยืนยันว่าผมรู้สึกผิดนะแต่ผมก็เหลืออดแล้วอะ
ทนมาจนถึงขนาดนี้สุดท้ายผมก็ฟันเขาให้ซะ
ยืนยันว่าตอนก่อเหตุผมไม่ได้เมา ใน
ขณะที่พี่ชายของเดชครับพี่ชายผู้ตาย ชื่อว่านายเดชา ก็บอกนะบอกว่าน้องผมเนี่ยกับคนก่อเหตุ
ก็คือแสงมีเรื่องกันบ่อยทุกครั้งก็แค่มีปากเสียง
ทะเลาะกันไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะ
ยอมรับว่าน้องผมก็พูดจาไม่ดีแหละโดยเฉพาะตอนเมา
โอ้โหน้องผมเมาทีไรก็ปากดีใช้ได้
คนก่อเหตุอายุมากกว่าผมอีก แต่เขาก็ดีกับผมมาตลอดนะ
แล้วเวลาทั้งคู่ทะเลาะกันเนี่ย ก็จะคอยบอกผมเนี่ยคอยเตือนบอก
อย่าถือสาน้องผมเลยแล้วก็คอยบอกน้องผมเสมอว่า
อ่าเลิกแล้วต่อกันนะอภัยกันอภัยกัน
ส่วนเรื่องคดีความก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่
ของเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
คุณผู้ชมฮะแต่ว่า คนที่เสียชีวิตเนี่ย
คุณผู้ชมในเดชเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้มาแก้ต่างนะครับ
เราได้ฟังความจากฝั่งในแสงคนก่อเหตุเท่านั้นเองครับ